เรื่องของโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้ก็เหมือนกับช่วงเวลาที่เป็นผ่านมานะครับ
เราก็ยังเน้นย้ำกันอยู่เรื่องของการกาดไม่ตก
ใช่ค่ะ หน้ากากอนามัยนี้ต้องใส่ติดตัวตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ
คืออย่างน้อยเราใส่คนอื่นไม่ใส่เนี่ยมันยังป้องกันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ ใส่ทั้งสองฝ่ายนี่กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทีนี้มันมีประเด็นนะฮะเรื่องของหน้ากากอนามัยแบบมีวาวอะครับ
อ่าที่มันมีวาวแบบเปิดปิดเนี่ย นายกรัฐมนตรีใส่ค่ะ
เมื่อวานมีคนเห็นท่านนายกใส่ก็มีคนทักบอกเอ๊ะแบบนี้มันป้องกันได้ไม่ได้อย่างไร
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบผ้าหรือแบบว่าแบบไม่ผ้านะฮะ
เอาแบบมีวาวนะครับท่านผู้ชมครับแบบที่ท่านนายกใส่นะครับ
เป็นประเด็นที่มีคนทักท้วงว่าเออแบบนี้มันไม่สามารถป้องกันการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าได้หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับท่านบอกว่า
ท่านถามคุณหมอแล้วได้รับคำตอบว่าหน้ากากอนามัยแบบมีวาวเนี่ยป้องกันโควิดสิบเก้าได้
ท่านนายกให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะ ใช้หน้ากากนี้ก็ใช้ได้ก็ดีขึ้นอีกนะ
อันนี้ก็ถ้ามันมันขาดตลาดแบบนี้หรือราคามัน บางทีคนได้น้อยก็ซื้อไม่ไหว นะ
มันก็เป็นทางเลือกอีกอันใช่ไหมอันที่สามไอ้หน้ากากที่ที่ผมใส่เมื่อเช้าเนี่ย
เป็นหน้ากาก ที่มีวาวใช่ไหมผมก็ถามทางหมอทางแพทย์นะ
เขาบอกว่าเนี่ยดีประสิทธิภาพดี คือหลายคนก็มาโจมตีผมว่าผมไม่รู้เรื่อง
ผมใส่หน้ากากยังไม่ถูกต้องเลย เอาหน้ากากวาวมาใส่ มันมีโอกาสทั้งเข้ามาทางรู
ผมไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยคือถ้าเข้าใจกันแบบนี้มันก็ไปกันหมดอะ
เพราะผมไปเนี่ยผมใส่หน้ากากนี้ไปหมอที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขายังบอกผมเลยไปใส่หน้ากากมีวาวนะเพราะในพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงสูง
นะวันนี้ผมก็ถึงเตือนพวกเราไงนักข่าวก็ต้องระวังนะอยู่ใกล้ๆกันนะ
ต้องระวังนะนั่นน่ะกล้องเกิ้งเลยนั่นน่ะนั่นน่ะไม่ไม่ตรวจสอบคัดกรองตัวเองแล้วนะ
ระวังนะ ผมเป็นห่วงคุณนั่นแหละไม่ใช่อะไรแหละครอบครัวลูกเมีย
อันนี้เรามาให้ท่านฟังเสียงท่านนายกเผื่อหลายท่านอาจจะเป็นห่วงท่านนายก
ว่าเออเดี๋ยวใส่แบบนี้จะถูกไม่ถูกอย่างไรท่านก็ยืนยันว่า
คุณหมอบอกท่านเองบอกให้ใส่แบบมีวาวเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าเราลองไปดูในเพจเฟซบุ๊กของคุณหมอในแพทย์มนูลีชเวงวงนะครับ
เพจหมอมนูลีชเวงวง เอฟ ซี นะฮะนายแพทย์มนูลีชเวงวง
เป็นหัวหน้าห้องไอซียูเฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ
ผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุนะฮะประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
และประธานชมรมเชื้อราทางการแพทย์ประเทศไทยนะครับ ท่านเคยโพสต์คลิปวิดีโอแสดงความแตกต่าง
การแพร่กระจายเชื้อระหว่างผู้ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะนี่ฮะตามภาพเลยนะครับ
แล้วก็ซ้ายสุดผู้ใส่หน้ากากอนามัยแบบมีวาวนะฮะโพสต์เอาไว้เมื่อสิบหกพฤศจิกายนหกสาม
เพราะหน้ากากชนิดนี้ป้องกันตัวเองไม่ให้รับเชื้อได้แต่ไม่ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่น
ปัจจุบันหลายสายการบินในสหรัฐ ห้ามผู้โดยสารในเครื่องบินใส่หน้ากากรุ่นที่มีวาล์ว
ผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเวลาพูดไอหรือจามจะมีโอกาสที่เชื้อไวรัส พุ่งออกมาทางวาล์วได้
บอกว่ารุ่นที่มีวาวเนี่ย ไม่สามารถป้องกันละอองฝอยที่ลอยออกมาขณะหายใจออก เมื่อเทียบกับหน้ากากชนิดที่ไม่มีวาว
อันนี้ก็เป็นข้อมูลแต่ว่าท่านนายกก็บอกว่าท่านก็ได้จากคุณหมอนะ
คุณหมอเขาก็แนะนำอะไรมาประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองเอาข้อมูลมาให้ดูกันแล้วกัน
แต่ทีนี้เราลองดูว่าเออแล้วท่านนายกท่านใส่หน้ากากอนามัยอะไรบ้างนะ
นับตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกสองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่เราเห็นเนี่ย
ท่านนายกก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะฮะสิบสี่ธันวาสิบห้าธันวาสิบหกธันวานะครับ
เลื่อยมาจนยี่สิบแปดธันวา ท่านก็จะใส่อีกแบบนึงนะครับ
แล้วก็ยี่สิบเก้าธันวาวันนั้นไประยอง ก็ใส่แบบ เอ็น เก้าห้า
เมื่อวานนี้สี่มกราคมนะครับ ช่วงเช้าท่านนายกก็ใส่แบบมีวาวนะครับ
นักข่าวก็ไปถามก็เหมือนที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะครับ
อ่าช่วงเย็นอ่าช่วงนั้นตอบคำถามก็จะมีลักษณะแผ่นใส อืม อ่า
กันพื้นที่ช่วงให้สัมภาษณ์ แล้วก็วันนี้ห้ามกราคมท่านก็ใส่แบบหน้ากากอนามัย นี่นะ ใช่อืม